ช่วงแรกของข่าวเช้าไทยรัฐ

เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของเกษตร

ใช่กลิ่นแรงแล้วก็ตามโรงแรมต่าง

แต่ว่ามีมานำเสนอเป็นทุเรียน

เป็นผลิตผลของเมืองจันทบุรีนะคะ
ชื่อว่าพันนวลทองจันทร์

เกษตรกรที่ผสมผสมขึ้นมาเองนะคะ

ปีนี้สภาพอากาศแม้ว่าจะแปรปรวน
แต่ว่าทุเรียนพันนี้เขาก็ออกดอก

สวนทุเรียนนวลทองจันทร์ของนายพฤษนบพันธ์

ทุเรียนนวลทองจันทร์ติดผล

นอกฤดูที่ทำให้ผลผลิตออกสู่ท้องตลาดได้เร็วกว่า
บอกว่าพื้นที่นี้มีประมาณ สามร้อย ไร่ ทุเรียนนวลทองจันทร์เป็นลูกผสมเขาเป็นลูกผสมนะเป็นลูกครึ่งระหว่างพันธุ์พวงมณีกับพันธุ์หมอนทอง เกิดขึ้นกลางสวนผลไม้ในจังหวัดจันทบุรี ครับ ครับ
เขารักกันกลางสวนผลไม้
มีลักษณะเด่นคือรสชาติหวานมัน
เม็ดลีบเม็ดเล็กเนื้อเยอะ
แต่ที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญคือกลิ่นฉุนน้อยมาก

เอาพกกลับบ้านก็ได้พกขึ้นเครื่องก็ได้
ด้วยลักษณะเด่นแบบนี้ทำให้ผู้ใหญ่ในจังหวัดจันทบุรี

บอกว่าทุเรียนนี้ควรชื่อว่านวลทองจันทร์

ชื่อมาจากภรรยาของนายพฤษนั่นแหละ

คำว่าทองก็มาจากสีเนื้อของเขาเนี่ย
ทองเหลืองอร่าม

ส่วนคำว่าจันทร์มาจากชื่อของจังหวัดจันทบุรี

เป็นชื่อใหม่เมื่อทุเรียนไร้กลิ่นรสชาติดี
แบบนี้ราคาก็ต้องแพง

ราคากิโลกรัมละสองร้อยบาทนะคะ
พ่อค้ารับซื้อทุเรียนชาวไต้หวันยืนยัน
ก็คือมีพ่อค้ามารอที่หน้าสวนเลย
พ่อค้าชาวทุเรียนที่รับซื้อเป็นชาวไต้หวันยืนยัน

สีก็สวยเนื้อก็หนาเม็ดก็เล็กนิดเดียวนะคะ

มูซานคิงหรือเหมาซานคิง
เป็นทุเรียนพันธุ์ดีที่สุดของมาเลเซีย

เจ้าของสวนผ่าทุเรียนโนนทองจันทร์

อิจฉาผู้สื่อข่าวประจำจันทบุรี

ที่สำคัญแทบไม่มีกลิ่นฉุนแบบทุเรียนทั่วไปเลย